เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุร้านอาหารโต้รุ่งที่อยู่ริมแม่น้ำพังซุดตัวลงไปครับ
แล้วก็มีคนสูญหายหนึ่งคนตอนนี้ก็สั่งปิดพื้นที่เพราะเกรงว่าจะซุดตัวเพิ่มเติมอีกนะครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ตำบลพยุหาคิรีอำเภอพยุหาคิรีครับ
เนื่องจากว่าดินริมตลิ่งซุดตัวเป็นเหตุให้นายธีรยุทธ์แซ่ลิ้มพ่อค้าขายอาหารตามสั่ง
หลังจากเกิดเหตุร้อยตรีปีชาพลับน้อยนายอำเภอพยุหาคิรีก็สั่งการให้ทางด้านของบ้านข้างเคียง
ออกจากพื้นที่ไปก่อนเพราะว่ากลัวดินมันจะซุดตัวอีกครับ
พร้อมทั้งได้ร่วมกันวางแผนให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยนครสวรรค
แล้วก็กู้ภัยอำเภอพยุหาคิรีกว่าห้าสิบนายเร่งค้นหามร่างของนายธิรยุทธ์
โดยจัดกำลังเจ้าหน้าที่ลงเรือครับแล้วก็ทำการรื้อถอนโครงสร้างของอาคาร
ให้สามารถบรื้อออกมาให้ได้นะครับเพื่อค้นหาร่างของผู้สูญหายให้ได้เร็วที่สุด
จากการค้นหาเบื้องต้นนะครับก็ยังไม่พบร่างของผู้เคาะร้าย
เนื่องจากว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็คือแม่น้ำเนี่ยกว้างมากคุณผู้ชม
แล้วก็แม่น้ำกว่า สองร้อย เมตรทำให้ความกว้างนะฮะทำให้ยากต่อการค้นหาเป็นอย่างมาก
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำแนวกั้นบริเวณดังกล่าวเอาไว้แล้ว
พร้อมทั้งกำชับให้ร้านค้าบริเวณใกล้เคียงก็ให้ออกจากนอกแนวกั้นทั้งหมด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นมาอีก
เนื่องจากว่าริมตลิ่งนั้นมีแนวโน้มจะซุดตัวเพิ่มลงไปอีกนะครับ
และเวลาห่างกันไม่นานบ้านข้างก็เกิดการซุดลงไปจริง
ต้องยุติการค้นหาเป็นการชั่วคราว
เนื่องจากว่าการค้นหาในชั้นบนของอาคารนั้นซุดลงไปทั้งสามห้อง

จึงต้องยุติการค้นหาชั่วคราวแล้วก็วางแผนในการค้นหาต่อ
ในวันนี้แหละครับเพราะว่าเป็นช่วงกลางวันน่าจะสะดวก

คุณผู้ชมเรามาติดตามความคืบหน้าจากเหตุการณ์ครั้งนี้กันหน่อยนะคะ
พูดคุยกันกับร้อยตรีปรีชาพลับน้อย
ในอำเภอพยุหะคีรีอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ

ตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ทางเมื่อเช้า
ที่ซุดลงไปในแม่น้ำไม่ให้ไม่ให้หล่นครับ
ทีมกู้ภัยที่กำลังค้นหาอยู่
ซึ่งตอนนี้เราได้ทีมกู้ภัย
จากเทศบาลนครนครสวรรค์หน่วยกู้ภัยจากจังหวัดข้างเคียง
ทั้งลบบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์รวมทั้งในพื้นที่เอง
มาช่วยพร้อมทั้งเรือในการที่จะมาลื้อหลังคา
เพื่อที่จะหาผู้ที่ติดอยู่ข้างในครับ
ครับคือยืนยันตอนนี้มีผู้สูญหายหนึ่งคนคือคุณธีรยุทธ์นะฮะ
ไม่ได้มีเพิ่มเติมมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับก็มีคนเดียวนะครับคนเดียวที่มีข้อมูลชัดเจน

ครับ ตอนนี้สภาพสถานการณ์เนี่ยมีโอกาสที่ดินจะซุดเพิ่มไหมคะ
เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งชุมชนตลาดถือว่าเป็นชุมชนตลาดเก่า
แล้วก็อาคารเหล่าที่อยู่เนี่ยเป็นลักษณะอาคารเรือนแถวที่ปลูกติดกับแม่น้ำ
มีความเก่าแก่ประมาณสามสิบสี่สิบปีแล้วก็ก่อสร้างมานานเพราะฉะนั้น
ส่วนวันนี้ ทางโยธาจังหวัด ได้ส่งทีมงานเข้ามาตรวจดูสภาพบ้านหลังอื่น
ว่ามีความมั่นคงแข็งแรง ประการใดนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนคนพฤหัสบดี
บางบ้านที่ ได้อาศัยอยู่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็การพิสูจน์ในการที่จะตรวจสภาพเนี่ยทางโยธาก็จะส่งวิศวกรมามาตรวจสอบสภาพต่างๆให้ครับ ครับนายอำเภอครับจริงๆแล้วสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ทรุดตัวครั้งนี้
มันเกิดจากอะไรเป็นการที่ดินมันซุดตัวบอกว่ามีการเรื่องของน้ำหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการปลูกสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำ
ตรงนี้สาเหตุจริงมันเกิดจากอะไรครับ
ครับก็ปัจจัย โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นอาคารที่ปลูกสร้างมานาน
แล้วก็เท่าที่สอบถามจากคนระแวกนี้
ก็ได้ทราบว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยจะเป็นเป็นชั้นดินดาน
ก็จะไม่ได้ตอกเสาเข็มตอนนี้เมื่อผ่านระยะเวลามานาน
น้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็มีการกัดซ่อตลิ่ง
เป็นระยะระยะแล้วก็ตรงนี้มันไม่มีเขื่อนป้องกันตลิ่งด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะถูกน้ำกัดซ้อเป็นเป็นประจำ
ดินก็จะสูญหายไปตามการเวลา
ประกอบกับปัจจุบันเนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในขณะนี้มีระดับที่ต่ำลงมาก
ก็ทำให้การพยุงของเสาเรือนเนี่ยน่าจะไม่มั่นคง
ก็เกิดการซุดตัวแล้วก็พังทลายลงมาครับ
แล้วตอนนี้วางแผนป้องกันยังไงบ้างคะ
เพราะว่าอย่างที่เรียนไปว่าตรงนั้นเนี่ยก็มีอาคารบ้านเรือนเป็นชุมชนอยู่เยอะเหมือนกัน
วางแผน ป้องกัน สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ที่จะไม่ให้เกิดในอนาคตเนี่ยวางแผนอะไรไว้บ้างหรือยังคะครับครับ
ได้หารือกับทางเทศบาลเอาไว้ไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้มีมีข้อห่วงใยเหล่านี้
ใดอันที่สองเนี่ยถ้าถ้าอย่างไรก็แต่ก็ต้องเสนอแผนงานโครงการในการที่จะทำเขื่อนป้อง
ในบริเวณที่อยู่ใกล้ชิดกันได้นำนำออกมาอยู่ข้างนอกแล้วครับ ครับ
ท่านท่านตั้งเป้าความหวังในการจะเจอผู้สูญหายวันนี้เราวางแนวทางในการทำงานอย่างไรบ้าง
แล้วก็มีการกำหนดเรื่องของระยะเวลาขอบเขตในการค้นหาไหมครับ
วันนี้เนื่องจากเรามีเครื่องจักรกลช่วยเป็นรถเคนเนี่ย
เชื่อว่าวันนี้เราสามารถที่จะค้นพบแล้วก็นำออกมาได้ครับ ครับครับครับได้

ขอบคุณร้อยตรีปรีชาพลับน้อยนะคะในอำเภอพยุหะคีรีด้วยนะคะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็คือมีหน่วยทีมกู้ภัยมาจากจังหวัดข้างเคียง
นครสวรรค์ลบบุรีเพชรบูรณแล้วก็ในพื้นที่มาช่วยกันหาร่าง
แล้วรวมถึงมีรถเครนสำหรับยกพยุงหลังคาจากร้านที่ที่ถลายลงไปนะคะ
เพื่อจะดูว่ามีผู้ติดอยู่ในนั้นเพื่อค้นหาด้วยก็คาดว่าวันนี้น่าจะประสบความสำเร็จ
เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำเขื่อนของแม่น้ำเจ้าพญาที่จังหวัดนครสวรรค์
เพราะว่าน้ำมันซุดลงไปเยอะเหมือนกันทำให้ดินมันซุดตัว
ก็เดี๋ยวต้องรอทีมที่จะเข้ามาตรวจเช็คสภาพอาคารบ้านเรือนด้วย
เพราะเห็นบอกว่าไม่ได้มีการตอกเสาเข็มก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะมีมาตรการแก้ไขตรงนี้ทำเขื่อน หรือจะอย่างไรต่อ ไป ครับใช่